ที่จะไปหาเหล่าดาราทั้งหลายเรามาเจอคนนี้ก่อนเลยน้องโบเมลดา
สดร้อนเมื่อเช้านี้เลยต้องบอกว่าเป็นข่าวร่ามาแรง
เพราะว่าน้องโบเนี่ยก่อนอื่นคือฝันเขาความฝันเป็นเหตุ
ฝันถึงย่านาคคุณผู้ชมค่ะฝันถึงย่านาคสามวันติดกันพี่แจ๊ค
คุณแม่เนี่ยโพสต์คลิปของน้องโบเนี่ยเดินทางไปทำบุญปีใหม่เนาะถวายสังขทาน
เสร็จแล้วก็นี่ค่ะแวะไหว้ย่านาคด้วยซึ่งน้องบอกว่าน้องอะฝันถึงย่านาคบ่อยมากเลยพี่แจ๊ค
ซึ่งจริงนะน้องเองน้องก็บอกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน
ซึ่งคุณแม่ก็ทำได้เพียงแค่ว่าลูกสาวอยากไปก็พาไป
แล้วก็สาธุขอให้ย่านาคนะคะเมตตาลูกสาวของแม่ด้วย
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ยังบอกอีกว่า
ขอให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้โชคดีมีชัยตลอดไป

ซึ่งในคลิปนี้นะจะเห็นน้องโบนะคะกำลังยกมือไหว้
แล้วก็แปะแผ่นทองที่แขนของย่านาคด้วย
ซึ่งสถานที่ที่ไปก็คือที่วัดมหาบุตรนั่นเอง
ซึ่งแฟนคลับนะเห็นคลิปนี้แล้วต่างก็เข้ามาอนุโมทนาบุญให้กับน้องโบกันเพียบเลยนะคะ

ใช่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวนะพี่แจ๊ค
คุณแม่กับน้องโบมีความเชื่อว่าจริงแล้วเนี่ยย่านาคอาจจะอยากให้น้องโบมาไหว้
แล้วก็ย่านาคเองเนี่ยอาจจะอยากให้พรของน้องโบว่า
น้องโบต่อจากนี้ให้มีแต่ความปังปังปังปังรับปีเสือกันไปเลยคุณผู้ชม
แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมพี่แจ๊ค
คลิปนี้น้องโบไม่ได้เสี่ยงเซียมซีเลย

เพราะว่าจะเก็บเป็นข้อมูลไว้วันที่สิบเจ็ดมก
ราคมนี้ ค่ะ ยังมียังมีอีกหนึ่งข่าวลือ
เขาบอกว่าคนโสดที่ไปไหว้วัดนี้

อันนี้ก็มีความเชื่อด้วยเหมือนกัน
หรือว่าเขาได้อยู่แล้วคะที่เขาไปเที่ยวกับอเล็ก